โอ้โฮโอ้โฮ
กระตากระตา

ไก่ช่วงติดสัตว์ อะโอเค สวัสดีครับข่าว ใส่ ไข่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะข้าว ใส่ ไข่ ใหม่ ใส่ไข่ สด ให้เยอะ
เอาละฮะจันทร์ถึงศุกร์หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านะฮะ
ติดต่อกันผ่านเข้ามาทางไลน์ไทยรัฐออฟฟิเชียล
แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะฮะเรามี Facebook Live ตลอดทั้งวันแล้วก็ทั้งวันนี้แล้วก็ตอนเย็นด้วย
ถูกต้องนะฮะเอามาข่าวแรกของผมก่อนเลย
เราเริ่มจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับนี้
ข่าวตุรกีช็อกนะฮะบึ้มฆ่าตัวตายกลางงานแต่งดับ

สิบเอ็ดศพ นี่ฮะขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย
บึ้มถล่มงานแต่งตุรกีดับห้าสิบเอ็ดศพบาดเจ็บนับร้อย
ถูกต้องนะครับเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายนะ

ที่งานแต่งงานนะครับในประเทศตุรกีนะครับ
เมื่อวันเสาร์ทำให้ผู้เสียชีวิตห้าสิบเอ็ดราย

ซึ่งขณะนี้นะฮะผู้นำตุรกีนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่ามือระเบิดเนี่ย
เป็นเด็กอายุเพียง สิบสองถึงสิบสี่ ปีเอง

ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้สิบสองสิบสี่มันคิดจะฆ่าตัวตาย

สำนักข่าวต่างประเทศในรายงาน
ว่าเกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายกลางงานแต่งงานนะฮะ
กลางแจ้งด้วยนะครับในเมืองกาชีนะฮะอันเต็
นะฮะทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตุรกีนะครับ

เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนะครับถึงห้าสิบเอ็ดราย
และมีผู้บาดเจ็บนะครับหนึ่งร้อยคนครับ
ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสถึงสิบเจ็ดคน

ถูกขุดเตรียมไว้นะครับสำหรับร่างนะฮะที่ถูกระเบิดนะครับ
ฆ่าตัวตายในครั้งนี้นะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ในเขตซาฮินเบของเมืองกาซิอันเต็ปนะครับ
เมื่อเวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบนาทีของวันเสาร์นะครับ
โดยเป้าหมายอยู่ที่งานแต่งงานของชาวเคิร์ตนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะฮะและบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ซึ่งเบาสาวเป็นหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่อาการเนี่ยไม่ได้ไปรับเรียกว่าได้ถึงชีวิตเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยยังพบเศษซากเข็มขัดนะฮะระเบิดนะฮะ

อ๋อ ก็คือเป็นระเบิดพีชีพถูกต้องไหมฮะ เขาว่าอย่างนั้น

กำลังจะบอกว่าเด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองเป็นคนพีชีพแล้วเหรอสิบสองถึงสิบสี่

เป็นกลุ่มติดอาวุธนะฮะของไอซิสนะครับ
น่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้

ไม่อยากจะเชื่อทุกวันนี้เห็นไหมเด็กมันคือไม่เด็กแล้ว สิบสองถึงสิบ อืม

นั่นไงแต่คุณรู้ไหมว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยเขามีสาเหตุนะ
เขาคาดว่าเนื่องจากนะฮะมีกองกำลังเนี่ยนะฮะชาวเคิร์ดเนี่ยนะครับ
มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับไอซิสในภาคเหนือของรัสซีเรีย

ออกจากเมืองมานบิด

รวมถึงได้มีการตัดเส้นทางขนส่งเสบียงจากตุรกี

มีคนบอกว่าเพิ่มเสาร์อาทิตย์ด้วยได้ไหม

อย่าไปพูดอย่างนั้น
อย่างนั้น นี่ จิตก็ฝึกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีแล้ว ยังพบจะตายแล้ว จะรีบไปไหนอะ อะไร อะไร
จะรีบไปไหนรักษาตัวเองมาจะเจ็ดสิบแล้วเนี่ย

ไม่แต่ว่าจริงนะผมว่าวันก่อนผมได้เห็นภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพเด็ก
เป็นรูปแบบว่าเหมือนกับโดนระเบิดอะ
อันนั้นเนี่ยโดนคือแบบว่ามีระเบิดเข้ามาในเมืองอยู่เป็นประจำ อ่าแต่
พี่รู้ไหมว่าเขามีการวิเคราะห์กันต่อไปนะครับ

พอโตขึ้นปุ๊บเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกนักรบที่แบบติดอาวุธเลย

มันอยู่กับสงครามมาตลอดเลย
ไม่เคยเห็นอะไรเลยนอกจากสงคราม

คุณเคยดูละครที่เขาทำ ขึ้นมา ตรงจังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมไม่มีอะไรเลยอาจารย์
ที่แบบมีอยู่วันหนึ่งคือแบบเป็นเรื่องจริงเลย
ที่นักเรียน มาฆ่าครูกันเองหมดเลย

คือเขาจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าพยายามจะสอน
พยายามจะอย่างที่คุณพูดว่าล้างสมอง
มันเกิดขึ้นจริงมันมีจริงมันไม่ต้องไปมอง

มันขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเหมือนกัน มีข่าวเกิดขึ้นว่าเกิดอุบัติเหตุนะฮะระหว่างที่ชะอำเดินทางกลับกรุงเทพก็คือขาขึ้นกรุงเทพมหานครนั่นแหละ อย่าตีกัน
สภาพรถด้านหน้าซ้ายเนี่ยชนกับแบรีเออร์ปูนกั้นขอบทางใต้สะพาน
สภาพนี้พังยับเยินเลยฮะ
ผู้เกิดเหตุพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ต่อมาเนี่ยก็ทราบว่าอ้าวเป็นดารานี่
ชื่อคุณธนกฤษอยู่โตหรือโจอี้
เป็นนักแสดงของสถานีโทรทัศน์สีช่องสามนะฮะ
จึงรีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลชะอำ

คนแบบว่าดาราเก่าที่เคยเล่นด้วยเขาก็เชิญ

คือมีมานานแล้วนะเป็นสิบปีแล้ว
เขาเชิญฉันหลายครั้งแล้วฉันไม่ได้ไปสักทีเลย

ก็เวลาไปเนี่ยทางช่องเนี่ยเขาจะมีที่พักให้นะฮะ

คือเหมือนเขาจะเซฟให้นักแสดงเหมือนกันว่า

แต่ผมเชื่อว่าทางคุณโจอี้น่าจะกลับเลย

หนูว่าเขาไม่ให้พี่ม้าเข้างานอะ

ก็เขาไม่เอามาพูดไง

คืองานขอบคุณสำหรับน้ำใจ
ที่มีให้กันมา สิบเอ็ด ปีของครอบครัวข่าวสาม
ซึ่งจัดที่โรงแรมดุสิทธานี

น้องน้องธนกฤษเนี่ย

ขณะเดินทางกลับไม่ชำนาญเส้นทางฮะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ

นชนะเลิศสาขาร้องเพลง

เอาตายเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว คุณจะ เขายังไม่ตายค่ะ

ช่วย เคยติดรอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายของ

คุณยังอยู่นะ ตบปากคนเดียว

ไม่จับคุณไปถ่วงแม่น้ำโขงหรอก

เทศบาลเมืองหนองคายเนี่ย

ว่าวัดได้แตะ สิบเอ็ดจุดห้า
เมตรแล้วนะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เมตร

คนเรามันแค่สูงสุดสองเมตรเมตรกว่า สูงอะไรสิบเอ็ด เมตร
ก็มันจากพื้นข้างล่างขึ้นมาตะหลิ่ง
แต่คุณไม่ต้องห่วงตอนนี้ทุกวันนี้ที่หนองคายเนี่ย
นี่ฉันเคยไปดูมาแล้วค่ะคุณนายม้า
ที่คุณมดดำเนี่ยเขาบอกเขาจะให้มาอยู่

น้ำท่วมมาสองเมตรมาครึ่งหนึ่ง

แต่ คุณไม่ต้องห่วงเพราะอะไรรู้ไหมถึงเวลาปุ๊บมันจะลงเร็ว แต่ของมายูไม่อยู่ตรงนั้น

ซึ่งทางลาวเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะ
เพราะฉะนั้นตรงแล้วยิ่งหนองคายเนี่ยตรงตัวเมืองเนี่ย
เขาสร้างกำแพงกั้นน้ำค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว

จากช่วงเช้าเฉลี่ยชั่วโมงละสิบเซนติเมตร
ต้องระวังนะมีแนวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะ
ฝนตกเนี่ยหนักมากทางภาคเหนือแล้วก็ภาคฝั่งลาว
ก็คือนี่ไงเหล่ามรสุมนี่ไง
เตี้ยนหมู่ที่เราเคย รายงานกันไปแล้ว
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลหนองคาย
เขาปิดประตูระบายน้ำที่ชุมชนสะแก้ว
แล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำโขงหนุนเข้ามาต่อ
ท่อระบายน้ำของเทศบาล
ซึ่งน้ำโขงก็ยังคงไหลเชี่ยว
โดยเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ยนะคะ
ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำถึงแปดเครื่องด้วยกันสองจุด

แล้วก็ประตูน้ำที่วัดธาตุอีกสี่เครื่อง
หากระดับน้ำโขงขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง
จนถึงระดับ สิบสองจุดสองศูนย์ เมตรนะ
ก็จะล้นตลิ่งแล้วท่วมพื้นที่
ตัวเมืองหนองคายอย่างแน่นอนเลยทีเดียว
ดังนั้นเทศบาลจึงเตือนประชาชน
ให้เตรียมตัวเก็บข้าวของทรัพย์สินที่มีค่า

แล้วก็ให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด

ปิดตามช่องระบายน้ำตามริมฝั่งแม่น้ำโขง
แล้วจากอัตราไหลของแม่น้ำโขงเฉลี่ย
ชั่วโมงละเจ็ดถึงสิบเซนติเมตรเนี่ยนะ
คาดการณ์ว่าโอกาสที่น้ำโขงจะขึ้นถึง สิบสอง เมตร
ในช่วงประมาณสามทุ่มอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ สิบเอ็ด เมตรกว่าๆแล้วถูก

มันก็ยังอยู่ในช่วงที่คนก็บอกว่า สิบแปดถึงยี่สิบ
แม้มันจะผ่านมาแล้วเขาบอกฝนมันก็ยังมีปริมาณฝนอยู่
ปีที่แล้วก็เป็น อ่า ถ้างั้นตอนนี้ใครอยู่ที่อุดรหนองคายนะฮะ
คำชโนธก็บอกมาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันวันที่
วันศุกร์ หน้า ศุกร์นี้ ไปถึงกับว่านี่เลยถึงคอ

แต่ถ้าคุณมีเวลาได้ชิมนะ
ไม่น่าจะมีเวลาให้ เขาไปถ่ายรายการทีวีเนาะ ต้องหาเวลา เอ๊ะคุณ
พอมาตรงนี้คุณเป็นคนดีออกรายการทันทีเลย

ฉันยึดคอนเซ็ปต์ชีวิตในเมืองต้องดัดจริตและป๊อปนี่ไงฉันได้มาจากกัญชัยกำเนิด พลอย โอเคโอเค
มาถึงข่าวที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือโปรแกรมม่อน
ถูกต้องเทรนเนอร์ทุกคนฟังไว้นะฮะ
สายตรวจมือปราบโปเกมอนตอนนี้เขาบอกเขาจะจับแล้วนะ

ในประเทศไทยที่ตอนนี้นิยมกันอย่างต่อเนื่อง
บอกว่าตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของเกมที่แบบว่า
เปิดมาปุ๊บเนี่ยโหลดที่แบบทะลุเป้าทุกอย่างเลย

ว่าบางคนชอบเล่นขณะขับขี่ยานพานะบนเส้นทางจราจร
ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ซึ่งทางตำรวจจราจรเนี่ยก็ได้มีการเปิดโครงการขึ้นมาเรียบร้อย

โอ้โหนี่โปเกมอนมันสร้างปรากฏการณ์ได้ขนาดนี้

บอกว่าได้มีการนำกฎหมายจราจรทางบกนะครับ

จราจรได้จัดชุดสายตรวจมือปราบโปเกมอน
เพื่อกวดขันจับกลุ่มนะครับ

ตามพื้นที่เป้าหมายสิบถนนที่เป็นจุดเสี่ยง

ถนนวิภาวดีรังสิต

ถนนรอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
โอ้โหอันนี้สำคัญเลยเพราะว่ามันมีจุดใหญ่

และถนนพระรามหนึ่งนะฮะ
สำหรับลักษณะที่เสี่ยงกระทำผิดกฎหมายนะครับ

ขับรถแล้วก็เอาโทรศัพท์มาเล่นเนี่ยไม่ได้นะฮะ
การขับขี่รถในลักษณะกีดขวางการจราจร

ส่วนกรณีที่ลงไปเล่นบนทางเท้า

คือเมื่อคุณเดินเนี่ยเดินทางเท้าเนี่ยนะฮะอย่างนี้นะ

พันบาท พันเดียวเอง อุ้ยพี่ พี่สำหรับเด็กที่เล่นโปเกมอนก็ถือว่าเยอะแล้ว นี่เดินข้ามถนนเนี่ยยังปรับมากกว่านะ อย่างเงี้ยโดน
เมื่อกี้นี่อย่างนี้โดน คือขับมอเตอร์ไซค์ก็โดน

ซึ่งไม่มีเหตุอันควรอย่างนี้ก็โดนเหมือนกัน เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะจับโปเกมอนคุณต้องไปจอด เออเออเออ
โปรแกรมทุกโปรแกรมมีหมดนะโปเกมอนเนี่ย
โปรแกรมโกงโปรแกรมโกงก็มี ไม่มี
แกรม ดูธรรมดาต้องไปเดินอนุสาวรีย์นี่ไม่เขา

ผมขอให้คุณโดนบล็อกตลอดชีวิต
แหมเสาร์อาทิตย์หนูก็ว่าเอ๊ะพี่หนุ่มโทรมาหาทำไมหนู
แองจี้แองจี้พี่พี่มีตัวนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยจับได้ไหมจับได้ไหม จับเลยค่ะจับ

ผมได้ตัวนี้มา นี่นี่เขาจะว่าผมบ้าป่ะเนี่ย นี่นี่ มันมาโผล่ที่บ้านผมเลย จริง ๆ คืออะไร
เดี๋ยวเธอก็โดนบล็อกเพราะเธอก็โกงหนึ่งในขบวนการโกงเขาว่า

ปิดเบรกช่วงหน้าร้านกะเพราฮาร์ดคอร์ใครไปนั่งกินคุณไปนั่งกินคุณด่าคุณนะ

ผมก็หันไปว่าเอ๊ะดักลิขิตเอกมงคลหรือเปล่า

สวยนะอีช่างผม

พิธีปิดกีฬาโอลิมปิกเริ่มแล้วนะ

ริโอเกม สองพันสิบหก ก็สรุปเหรียญทองประเทศไทยของเราอยู่ที่อันดับที่ สามสิบห้า
ทองสองเงินสองทองแดงสองรวมเป็นหกเหรียญทอง
แต่เขาบอกว่าวันนี้ผู้ที่จัดกีฬาโอลิมปิกที่ถ่ายทอดสดมาเขาบอกพังเลยนะ

เจ๊งสิ ขาดทุนเยอะมหาศาลเลยอะนะ
อันดับหนึ่งเจ้าเหรียญทองคือประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
หกเหรียญทองสามสิบเจ็ดเหรียญเงินสามสิบแปดเหรียญทองแดงรวมแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญนะฮะ
อันดับสองคือสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ
ยี่สิบเจ็ดเหรียญทองยี่สิบสามเหรียญเงินสิบเจ็ดเหรียญทองแดง
รวมแล้วหกสิบเจ็ดเหรียญ
อันดับสามคือประเทศจีน
เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงิน ยี่สิบหก เหรียญทองแดง เจ็ดสิบ เหรียญนะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันรัสเซียกับเยอรมนีก็

จากประเทศอื่นเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมาก
สมัยก่อนเห็นไหมสหรัฐเนี่ย
ยังยังไม่มากเท่ากับจีน
จีนนี่เป็นร้อยเหรียญทองเลยนะ

ไทยควรจะต้องได้มวยกลับมาบ้างรู้ป่ะ

คนไทยจะชอบคิดว่าเราไม่เหมือนเขาไม่ยุติธรรมด้วยกฎกติกาอะไรอย่างนี้จริง

คือเหมือนกับเอาพูดง่ายในความรู้สึกผมเองนะ

เหมือนกับจริงแล้วเราควรจะต้องชนะ
ดูแล้วอะ ด้วยกติกาสากล
ด้วยการเก็บแต้มด้วยการอะไรอย่างนี้

แล้วเธอคิดดูสิขนาดยกน้ำหนักเขายังกีดกันไม่ให้จีน
ยกทุกรุ่นเลย

ก็จะได้คนอื่นเนี่ยเขาก็จะได้เหรียญไปด้วย

เห็นไหมล่ะว่าตอนนี้มันเฉลี่ยเหรียญทองเยอะมาก
อเมริกันเนี่ยเหลือเท่าไหร่สี่สิบเหรียญเอง
ซึ่งสมัยก่อนเคยทำเป็นร้อยเธอเข้าใจคำนี้ไหม
จีนเนี่ยเคยทำสถิติถึงสองร้อยกว่าเหรียญทอง
นี่ดูสิตอนนี้นี่มันเฉลี่ยออกไปหมดเลย
คนไทยเนี่ยถ้าได้เหรียญทองกลับมาก็เป็นสิบล้านนะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมืองจีนได้นิดหน่อย

เรากลับมาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐของวันนี้
เราไปดูที่หน้าสิบเก้ากัญชัยช่วยทำตัวให้มีประโยชน์สักนิดนึง

สิบเก้าตบปาก สิบเก้า ฮะ นี่อันนี้

คือเกี่ยวกับปรายศนีย์นะฮะเขาบอกแล้วเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาเนี่ย
คนที่ต้องส่งจดหมายส่งพัสดุกันทั้ง หลายเนี่ยอืม
เขาแบกต้นทุนมากว่า สิบสาม ปีแล้วฮะ
ปรายศนีย์ไทยเขาขอปรับขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นส่งจดหมายพัสดุปรายศนียบัตร
เป็นอัตราเพดานขั้นสูงยกเหตุผลว่า
เฮ้ยตลอดระยะเวลาสิบสามปีเนี่ย
ปรายศนีย์ไม่เคยปรับราคาเลย
ตั้งแต่คุณนายม้ายังสาวจนวันนี้
เขียนจดหมายเลยแซยิตไปแล้วเนี่ยสิบสามปี

และตลอดระยะเวลาเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนเพิ่มขึ้นตลอด
ต้องแบกรับภาระเชิงสังคมปีละ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะฮะ
ถ้าหากรัฐบาลตีกลับต้องขอรับเงินอุดหนุนทดแทนด้วย

น้ำหนักไม่เกินยี่สิบกรัมเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตก็ยังสามบาทอยู่

ไปรษณียบัตรเราซื้อสแตมสามบาทถูกต้องไหมครับ
ราคานี้ยังอยู่ในความทรงจำพวกเราเขาบอกเขาจะขอปรับเป็นสักแปดบาทเถอะ คือขึ้นอีกห้าบาท นะครับหรือน้ำเอาเหอะ
หนักเกิน ยี่สิบ กรัมเป็นเอกสาร ยี่สิบ กรัมขึ้นไปเนี่ยแต่ไม่เกินร้อยกรัมเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยเสียแค่ห้าบาทเอง
ทุกวันนี้ขอปรับเป็นสักสิบบาทเถอะ
หรือถ้าน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกรัมขึ้นไป

แต่จะขอปรับเป็นสิบห้าบาท
ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล

สามสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็ให้ได้

คุณพระดำบางทีผมเห็นแบบ ถึงได้โยนข้ามอืม

เออไม่ไปก็มีแต่ถ้าสมมุติน้ำหนักเกินหนึ่งพันกรัมขึ้นไปเนี่ย

พัสดุไปรษณีย์นะฮะก็จะขอปรับขึ้นซะหน่อยจากพันกรัมเนี่ยจาก ยี่สิบ บาทก็เป็น สามสิบ

กำละสิบห้าบาทขอปรับเป็นสักยี่สิบบาทเถอะ

มี มี มี

ธอทางธนานัท ใช่ครับแต่นอกจากบางทีส่ง เอ ที เอ็ม เนี่ยให้พี่สาวไปกดให้ เออ โถแองจี้หัว โถ
มาแต่เช้า เออเธอไม่เขียนการ์ดส่งให้คนแล้วใช่ไหมการ์ดเนี่ย
คาร์ดคาร์ดไม่เขียนเลยเหรอ?
ไม่ค่อยเนอะ ทุกวันนี้มันมีอีเมลมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง
มาร์คมันถึงได้เจ๊งไปแล้วไง สงสารจังเลย
จริงมันไม่ค่อยได้มันเป็นอีเมลหรืออะไร
ก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับขึ้นก็ต้องดูว่า
ทางคอรมอเขาจะว่ายังไงอนุมัติให้ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะ
ส่งต้องต้องดีหน่อยนะ เวลา หายไปก็ เออวัสดุ ไม่ใช่
เวลาหายไปก็อาจจะต้องแบบมีมาตรการในการชำระจ่ายเงินให้เขามากกว่าที่เป็นอยู่หน่อย
บางที สองพัน บาทพันกว่าบาทเลยของมูลค่า
หนแรกไม่ได้หนที่สองถึงจะได้

ต้องบอกว่างานโอท็อปน่าปลื้มใจมากเลยนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ

การจัดงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปนะฮะ
ก้าวไกลด้วยพระบารมี
ก็จะมีที่เมืองทองธานีนะฮะท่านนายกก็ไปเปิดงาน
ระหว่างวันที่ สิบสอง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ
มียอดจำหน่ายสินค้าถึง แปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เด็ดไหม
มากกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เนี่ยแปดร้อยล้านบาท
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ทำยอดขายได้ถึง สิบเจ็ดจุดห้า ล้าน
โหมีคนถ่ายรูปนายกใหญ่เลยดูนายกเดินจับมือกับคนไงคุณกัญชัย
ใช่ทำไมฉันยังไม่มีโอกาสอย่างนี้สักทีนะ
ก็ไปงานโอท็อปสิคะแต่เขาจบแล้ว นี่ เออ
ก็จบแล้วต้องบอกว่ามากกว่ามากกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ที่ขายได้นะฮะสิบสี่ล้านบาทสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ขายดีสุดคืออะไรรู้ไหม
อะไรผ้าไหม ผ้าและก็เครื่องแต่งกายขายได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ส่วนของใช้ของตกแต่งขายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท
อาหารยังน้อยเลยนะคะขายได้แค่แปดสิบแปดล้านบาทเอง

เดี๋ยวนี้คนเขาก็ควบคุมการรับประทาน ไม่ใช่หรอก

แต่ผ้าไหมผืนนึงเนี่ยเพิ่งมารู้เหมือนกันว่า
ถ้าผ้าไหมดีผืนนึงเป็นแสนนะฮะ

เอาละค่ะโอท็อปชวนชิมนะฮะ

ซึ่งก็เรียกว่าน่าประทับใจมาก
กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็

ก็เรียกได้ว่าแต่ละตำบลแต่ละผลิตภัณ

เยอะมากคนไปแน่นเอียดเลย
ฉันเคยไปทีนะเมื่อปีไหนก็ไม่รู้โอ้โห

ของสวยก็เยอะเนาะ เขาบอกว่าภาค ถูกต้อง
ขาวม้าบางทีทุกวันนี้คนเอาผ้าขาวม้าเนี่ย
มาดัดแปลงอะไรได้เยอะมาก
คุณเห็นไหมแม้กระทั่งชาลงชาลอม
นี่คือคนที่เข้าไปกันใช่ใช่
แต่ฉันว่าเนี่ยฉันจะใช้หลังเธอ
มาถึงนี่บ้างอยากกินกะเพราไหม
มีร้านแนะนำบอกตอนนี้ในโลกออนไลน์
ได้มีการแชร์ภาพจากเฟซบุ๊กนะฮะ
ชื่อว่าคุริสรานะฮะไปอะไรนะไปไปไพเบิร์กอ่า
ริสลาไพรเบิกนะครับซึ่งได้แชร์ภาพร้านอาหารนะฮะริมทางร้านหนึ่งนะครับ
โดยที่ร้านนี้เนี่ยจะมีเมนูเด็ดนะครับชื่อว่ากระเพาะโจร
คือกระเพาะโจรผมก็ไม่เข้าใจกะเพราโจร
โดยในร้านนี้นะมีการ คุณโกหกและส่งไลน์มาแองจี้สวยมาก
ถามจริง นี่ น้ำท่าหาเด็กโอ้
จะแดกอะไรก็จดฉีกเสียบ นี่เขาบอกเลย
จะแดกอะไรนะฮะจดฉีกเสียบบินนะฮะ
กะเพราโจรนะฮะคือเผ็ดเผ็ดแห้ง
ไม่หวานอร่อยโคตร นี่ไงนะฮะ
แต่ว่าก็มีคนเข้ามาพูดกันนะครับบอกว่าจริงแล้วที่ร้านนี้เขาน่ารักนะฮะ
แม่ค้าเนี่ยเขาไม่ได้โหดแกเป็นคนตลกประมาณว่า hardcore นะครับ
ไม่อิ่มเนี่ยเจ๊งามตาเนี่ยแกก็เพิ่มข้าวให้ฟรีด้วยนะครับ
แถมยังมีชื่อโต๊ะด้วยนะครับชื่อว่าโต๊ะณเดชน์ยายาโต๊ะนางฟ้า
โต๊ะคนสวยที่แกเขียนนี่แกเอาฮาไม่ได้คิดอะไรนะเขา ว่าอย่างนั้นื อ ม

คือหมายถึงวิธีการสั่งของแกเนี่ยคือจะต้องจดก่อนว่าจะกินอะไร
แล้วก็ต้องเอาบินไปเสียบคุณก็ต้องเลือกโต๊ะด้วยนะคะ
ว่าโต๊ะอย่างที่คุณกัญชัยบอกว่ามีทั้งโต๊ะณเดชน์โต๊ะยายา
เขาก็จะอธิบายหมดเลยเห็นไหมว่ากะเพราโจรคืออะไร
แห้งเผ็ดนะฮะ
แล้วก็เวลาที่จะกินอะไรแห้งเผ็ดเนี่ยจะต้องทำไง
สู้ด้วยเย็นเย็นสนับสนุนโดยอิชิตันแต่ไอ้ที่หนักคือคือเมื่อกี้เนี้ยเวลาใครหิวน้ำทำไง ฮะหาแดกเอง
ตามข่าวเขียนนี่ แล้วก็จะมีกระติกวางไว้ให้ น้ำท่าหาเด็กเองอย่างนี้นะฮะสั่งอาหารตรงนี้ ห้ามเข้ามาในครัวโดยเด็ดขาด แล้วก็จะมีบอกว่าไข่ดาวเป็นยังไงแต่ละที่หลังกูไม่มาเองมึงจะต้องหาเกณฑ์

เขาเขียนไว้ตามข่าวเขาเขียนที่ไม่ได้คำดากแล้วก็มีแกติกวางไว้ให้

คือใครจะไปทานไปทานได้เลยนะครับเขาบอกอร่อยมากนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ทำไม ช่วงหน้า ลูกสาวมา
ละปันปัน น้ำชานางออกมาแล้วนางออกมาเคลียร์บินจันจันบอกเอ้ยจบได้ดีลดความสนิท ปันปันทำไม
กับมาร์ชไม่อยากให้มีปัญหาเกิดขึ้น มหากาพย์เรื่องนี้จะจบยังไงอาจจะช่วงหน้าฮะ โอเค
กลับมากับข่าวแองจี้ปิ้วทำไมอะเธอ เช้าเช้าเธอมาปิ้วปิ้วปิ้วปิ้วปิ้วทำไม ที่มาของการปิ้วของหล่อนเพื่ออะไร น้ำชากับ สวยนี่สวยสวยตรงไหน สวยตรงไหนวะ
ปันปันเป็นไงอะเล่าก่อนเข้าข่าวสิ ก็สารแหน่ได้ทุกเรื่องเนี่ยหล่อน เล่าสิ สารแหน่เขาเรียกสารแหน่เขาสารแหน่
พจนานุกรม ก็จบด้วยดีไงคะ ไปเอามงกุฎอะไรมาใส่เช้าๆด้วย มงกุฎดอกส้ม ก็เขาบอกว่าคือนักข่าว
ก็เรียกว่าออกงานครั้งล่าสุดคือว่างานนั้นแตกมากคือทุกคนต้องไปคือมีมีหมายอ้ำเออไม่สนใจไปเอาน้ำชาก่อน ทำไมอ๋อเหรอหมายถึง ขนาดอ้ำพัชราภาคนยัง ไปงานน้ำชามากกว่าอ้ำอีกทำไมอะ ใช่ แต่พี่อ้ำ พี่อ้ำไม่ออกไงค่ะพี่อ้ำไม่ออก ถ่าย เพลิงพระนางอยู่ ค่ะ ใช่ น้องน้ำชาก็ออกงานครั้งแรกคน พี่อ้ำ หนีพี่อ้ำไม่ มา เออ เอออ๋ออ้ำไม่ มาอ่า

ด้วยล่ะ ไม่ใช่ทีมงาน ตายแล้วตกใจเลยใครสวยจัง โอ้ตายตายตายตายตาย ดัดดัด เนี่ย
น้องปันปันเขาขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้ำชาก็ไม่ขอไม่ติดใจอะไรแต่คือล่าสุดเนี่ยก็ขอแบบว่า
นักข่าวก็ถามว่ายังเจอมาร์ชอยู่ไหม
คนไปคิดว่านางกินกันแต่ความจริงนางก็บอกว่าจะแยกแยกห่างกันแล้วใช่ไหม
แล้วช่วงนี้ก็คือเหมือนว่าไฮโซโพกที่เป็นแฟนของพี่น้ำชาเนี่ย ตามติด
ก็เหมือนเอ๊ะเคลียร์กันหรือยังเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าคุณกินกับมาร์ชอยู่หรือเปล่านั่นนี่นั่น
น้ำชาก็ไปเคลียร์แล้ว ปรากฏว่าล่าสุดนางก็ลงภาพบทอารมณ์ประมาณว่าแบบ
ฝักบัวแบบ สาดความทิ้งเศร้าไปเหมือนดูเศร้าๆช่วงนี้เศร้าๆ

พี่น้ำชาบอกว่าไม่มีเลยค่ะเข้าใจกันดีช่วงนี้โปร
เอาเสียงหนึ่งไม่ต้องกระแดะเสียงสองเวลาเล่าอะไม่ต้องกระแดะเสียงสอง
มมี่ค่ะ ถูกต้องนั่นแหละฉันจะรอให้แกพูดคำนั้นแหละนะฮะ

เขาบอกว่ามันจบไปแล้วล่ะนะฮะน้ำชาบอกนี่เป็นการออกงานครั้งแรก

ชาไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดสักทีนึง
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกหลังจากที่อีกฝ่ายนึงเนี่ยได้ออกมาขอโทษแล้ว
แม่แต่ปันได้ใจแม่มากลูกนะฮะ

ยังติดใจอะไรเป็นพิเศษกับปันหรือเปล่า
ไม่มีนะชารู้สึกว่ามันจบไปแล้ว
น้องเขาโทรมาใช่ไหมคือเขาถามว่าปันเนี่ยได้โทรมาหานางไหม

คือตอนนั้นยอมรับว่าค่อนข้างจะไม่พอใจช่วงแรกที่บอกว่า

มานั่งคิดบอกว่าช่างมันเถอะปล่อยให้มันผ่านไปดีกว่านะมัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติมานั่งนัดเจอกันอีกมันจะบานปลาย

เขาบอกว่านางเป็นห่วงแม่นาง อืม
เพราะว่าข่าวค่อนข้างเครียดหนัก

พี่แม่น้ำชาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเขาติดกับลูกสาวเขามากเลยนะ
บ้านนางก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
เป็นลูกคุณหนูคนหนึ่งเลยแหละน้ำชา
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

โคโลฟอร์แล้วเขาเป็นเจ้าของโรงแรมที่พัทยงพัทยา

คนรุ่นนี้พ่อแม่นะรู้จักกันหมดเลยว่ะ
เป็นเพื่อนกันหมดเลยเหรอ

แล้วก็ตอนนั้นน่ะคุณแม่เขาค่อนข้างจะโมโหด้วย
เรื่องที่คนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยคำพูดแรง

คือไม่รู้จริงแล้วก็มาพิมพ์ให้คนอื่นเสียหาย
คุณแม่ค่อนข้างจะโมโหแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี

ฟ้องอีพวกที่คอมเมนต์แล้วก็เงียบไปเลย
คนที่พิมพ์มาก่อนหน้านี้ก็ใช้ถ้อยคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำให้น้องน้ำชาเนี่ยเสียหายก็หายไปแล้ว
เคลียร์ปัญหาปันเรียบร้อยแล้วกับมาร์ชล่ะ
ได้คุยกันหรือยังก็มีมาพูดคุยกันปกตินะ
นางก็ยังถ่ายละครด้วยกันปกติมากเลย
กังวลอีกไหมว่าจะโดนพาดพิงโยนว่า

อยู่ดีกระแสตีกลับมาที่น้ำชา
นางก็บอกมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของปี

ช่วงนั้นดาวยกดาวย้ายหรือเปล่าชา

ล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์รูปดอกไม้รูปสตอเบอรี่เต็มไอจีเลย

ก็เอาง่ายก็แปลว่าตอแหล

เหมือนที่ยายแองจี้หล่อนใหม่ดาวิกามอบให้กับเอ้ย
ไอ้ก้าวมอบให้กับหล่อนไง ไม่แต่น้องคนละความหมายว่าเป็นผลไม้ที่ดี ไม่เขาตอน

ก็ดีกว่าใช้คำอะไรที่มันไม่ดี

เป็นการโปรโมทซีรีส์หรือเปล่าเนี่ยทั้งทั้งหมดที่ข่าวมันเกิด ขึ้นมาเนี่ยก็ว่างั้นนะ
ไม่เกี่ยวกับการโปรโมทอะไรทั้งนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัว
นางไม่ได้โปรโมท เนาะ อ้าวเหรอ
แต่คุณกับป๋องกัมพลอะไรทำไมป๋องกัมพลลงไอจีอะไรนะ
ก็เขาไปเจอกันแล้วไงนะ เจอกันไงไปงานแต่งงานแล้วไปเจอ
แล้วผมก็ถามพี่ป๋อมเป็นไงสบายดีนะพี่

ก็บอกเฮ้ยบอกไม่ใช่อย่างนั้นบอก อะแล้วไงบอกอ๋อต้องรอให้ลูกคุณเนี่ยอืม

นี่วันนี้ไทยรัฐอันดับที่ออนไลน์
แซวแรงแซวกันแรงเพื่อนซีสุดแสบป๋องกระพลเอาคืนหนุ่มกัญชัย
ลั่นไม่ตายง่ายจนกว่าจะได้สะพ้ายชื่อมายู
โมงสิบห้าจนถึงเก้าโมงสี่สิบห้าทางไทยรัฐทีวีนะฮะ
สำหรับข่าวบันเทิงนี่เดี๋ยวไปดูกันเอาเอง
บันเทิงไทยรัฐเขาเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม เขาเปลี่ยนเป็นบันเทิงไทยรัฐนะ ตัดจูลูกมันท่านมายุ่งกับลูกผมบอกประกาศออกทีวีเลยถ้าลูกไอ้ป๋องกระพลมายุ่งกับลูกสาวผมจะตัดจูลูกมันทิ้ง
กชายเหรอ แล้วป๋องเป็นพ่อที่ดีหรือยังอะ เหรอ เออ ไม่เลวไง นี่เธอไม่ต้องตัดผู้ชายทุกคนที่มายุ่งกับมายูเหรอวะ เอ้า โอ้โหตัดตัวมึงก่อนเลยแหละ ตัด อืม หนุ่ม ถูก
แบบว่าเฟสกับหลานเขาเนาะน่ารักน่ารักหลานเขาน่ารักมากๆ ใช่ก็เลยนำมาอยู่บ้านโอ้ยตายแล้วดูสามีฉันทำไมหล่ออย่างนี้ นางอยู่บ้านเดียวกันตอนนี้นางทำบ้านไง

น่าเชื่อเลยพ่อแม่เป็นคนจีนหน้าตาจีนออกมาได้เป็นอย่างนี้ได้ยังไงไปเก็บ อะไรเหรอ ตายหล่อเหลือเกินก็เลยไปถามเลยบอกว่าช่วงนี้ติดหลานบอกครับติดหลานครับแต่ว่าเออเพราะว่าเออตอนนี้เนี่ยบ้านแม่สร้างอยู่ก็เลยย้ายมา เฮ้ยอ่านข่าวคุณนาย เออ

นะคะบอกอยากมีของตัวเองบ้างไหมไปถามอย่างนี้นะก็บอกว่า ก็อยากนะครับแต่ว่าต้องขออย่างนี้เลยนะผมเห็นน้
ของผมเนี่ยนะร้องเวลาเห็นหลานเนี่ยร้องไห้แล้วอึฉี่นะ ผมก็วิ่งหนีละ เออคือแบบว่าอุ้ยยังไงวะแต่ไอ้คนที่เป็นพ่อแม่อยู่เนี่ยสิ ไม่เอา
ก็เขาหน้าตาดีอยู่แล้วเขาจะต้องไปทำทำไม จริงแล้วคนเรานี่มันก็

อันนี้เราก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เร่งเร้าหรือ
ก็บอกว่าถ้ามีก็เห็นอยู่แล้วนะครับ

ไม่คือที่เขาช่วยเพราะเขาเห็นว่ากระดงกระดูกมันจะหักเธอยก ไม่มีฉันแข็งแรงฉันแข็ง
ป้าป้าดู ไม่เอาไง เลว อ้าวก็คืออย่างนี้แล้วแฟนต่างชาติล่ะ

เป็นอะไรอีกสองอารมณ์โอ้กูเหนื่อยไบโพล่ามาก
ถามอยู่นั่นแหละแฟนต่างชาติไม่มีเล่นขำ

แยกทาง ฟินแล้วแยกทาง

ไม่ได้มีอะไรก็บอกว่าเวลาอยู่ไกล
โอ้โหทำไมป้องอ้วนขึ้นหน่อยนะ อ้วนขึ้นนิดนึงนะตรงนี้อ้วนขึ้นนิดนึงนะ ป้องมันอ้วนขึ้น
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายเมนเฮลกำลังฟิตอยู่เดี๋ยวจะมีซิกแพค
ถ้าบอกอย่างนี้คือคนมันอยู่ไกลกันอย่างนี้นะมันก็ติดตรงติดต่อเลยก็คงยาก

เช็คฮอร์โมนบ้างไหมว่ามันต้องเพิ่มฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนขาดฮอร์โมนอะไรบ้างไหมฮะ

โมอะใครมาพูดถึงผัวโบ เอา
มาข่าวของแตงโมบ้าง ปี๊ดอีกแล้ว อะลูกสาวฉันทำไมอีก

อ้วนรีเทิร์นนะออกมาบอก พอดีอย่างนี้ ไปนานแล้วทำไมมา

คุณโตโน่เนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดกับนักข่าวกับสื่อนะครับ
ลำบากอะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบโตโน่ก็เลยไม่ค่อยอยากให้

นี่นะครับก็ทางคุณแตงโมนิดาเขาชื่อเป็นนิดานะ

เป็นนิดาแตงโมนิดาไม่รู้แปลว่าอะไร

แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนิดานะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยก็มีคนไปถามเขานะครับก็
ปรากฏว่าโดนอ้วนรีเทิร์นเนี่ยออกมาบอกนะครับ

อย่าพูดถึงผู้ชายคนนี้ให้หนูได้ยินอีกได้ไหม

ตนไม่เคยพูดเลยว่าเกลียดเขา
ถ้าไม่ได้ยินจากปากของตนเองอย่าเพิ่งรีบเชื่อ
วอนอย่าเสี่ยมให้คนเขาตีกัน อย่าเสี่ยมให้คนอ๋อ ก็เหมือนม้าเอ๊ะแต่ที่
จริงคำว่าเสี้ยมให้คนตีหรือ เออ ชงกับปั่น เขาบอกว่าตอนนี้นะฮะก็อย่าไปเสี้ยมให้คนตีกันพี่ม้ายังต้องกินยาคุมอยู่
เพราะทุกอย่างเนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะครับ
ทำไมไม่ฉีดไปเลยอารมณ์มันจะได้ปกติ
มันเกินฉีดแล้วอะไรอย่างนี้นี่ก็ควบคุมเฉย

ก็นี่ไงกำลังจะพูดคุณก็มาพูดแทรกกันอยู่เนี่ย

ถ้าไม่ดินจากปากตนเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อ
วอนอย่าเสี่ยมให้คนเขาตีกันนะครับ

เอาเป็นว่าเจ้าตัวเขาออกมาชี้แจงแบบนี้แล้วนะฮะ

แต่ประเด็นที่คนถามว่าอ้วนรีเทิร์นเอามาจากไหน
เอามาจากไหนที่ไปบอกว่าแตงโมเขาบอกว่าเกลียดน่ะ

ฉันเริ่มรู้แล้วฉันเริ่มรู้แล้ว รู้ว่า
อ้วนรีเทิร์นเนี่ยกำลังจะทำอะไรเครื่องสำอางเกี่ยวกับแตงโม
กับแตงโมไหม ไหม แล้วก็มาตีข่าวกันอย่าง แววแววว่า
ใส่ไข่ไงข่าวใส่ไข่ เพื่อที่จะทำให้มันมีกระแส

ฉันว่า ฉันว่า เออฉันว่า
อย่ามา ช่วงหน้าเอสุปชัยฮะออกมาแล้ว
สำหรับความสัมพันธ์น้องอ้ำน้องแอม
น้องแอมเนี่ยยังไม่ได้พูดว่าเลิกเลย
ออกมาพูด ช่วงหน้าช่วงหน้า

เรื่องนี้นะแปลกมากเลยนะครับก็คืออย่างนี้
คุณกบสุวนันเนี่ยนะฮะเขาพาลูกไปนั่งตุ๊กนะครับ
ปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าสงสัยไม่เคยนั่ง
ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยเขาบอกคุณแม่กบสุวนันเนี่ยนะครับ
พาน้องนาดากับน้าดนเนี่ยซิ่งรถ ตุ๊กๆนะฮะเที่ยว ชมวัดพระแก้วนะครับ อุ้ยคน เล็กน่ารักจังเลย อะ
แต่ไม่วายเจอดราม่าเข้านะครับ
ว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
แถมยังหน้าตาดีทั้งบ้านด้วยนะครับครอบครัวคุณพ่อคุณบลุ๊กนะฮะคุณแม่กบนะครับ
แต่เมื่อถึงคราวที่คุณแม่กบฉายเดี่ยวนะฮะพาลูกๆน้องณดากับณดลเนี่ยไปเที่ยวไหว้พระวัดพระแก้วนะครับ
คุณแม่กลับเลือกที่พาลูกนั่งรถตุ๊กเที่ยวชมเมืองเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไป
ด้านน้องธดานดลเนี่ยก็ไม่ได้แสดงอาการอึดอัดอะไรนะครับที่ต้องสละรถแพงๆไปนั่งรถตุ๊กๆธรรมดา
แถมทั้งสองพี่น้องเนี่ยยังออกอาการเห่อสนุกสนานกันด้วยนะครับ
แต่ก็ไม่วายดราม่านะครับคุณผู้ชมครับมีมือดีเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เคยนั่งสิจ๊ะ
เคยนั่งแต่รถหรูนั่งตุ๊กสนุกกันเยอะเลย
บอกว่าเรื่องราวการไปเที่ยวของเธอแล้วก็ลูกๆนั้นเนี่ยนะครับเธอก็อธิบายให้ฟังละเอียดยิบเลยแถมมีการทิ้งท้ายไว้นะครับว่าใครอยากพาลูกซิ่งตามกบก็เชิญได้เลยนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็มีคนไปคอมเมนต์ต่อบอกว่า
ไม่ไหวค่ะอากาศร้อนคงไม่ตามซิ่ง
โอ้ตายบางทีคนเราก็เครียดไปหรือเปล่า

ผมก็ไม่เข้าใจแม่เขาจะพาลูกเขานั่งสำล้อ

จากท่าเตียนมาวัดพระแก้ว

ไม่ได้จะต้องเข้าไปวุ่นวายสักนิดหนึ่ง

เคยดูนะบ้านลูกของคุณนุษบาตอนนี้โตเป็นนุ่ม

ไม่รู้ ก็น่าจะนะ
ดูลูกของคุณนุษบาสิทำไมหล่อขนาดนั้น
หล่อแบบโอ้โหหล่อแบบเลยก็แบบ

ผมไม่เห็นด้วยที่จะไปว่าเขาเนอะ

เขาบอกว่าเอ๊ะเอกับอ้ำ

นะฮะล่าสุดว่ามีกระแสข่าวว่า
โซคนใหม่ทายาทธุรกิจเพชรพันล้าน
คุณฟลุ๊กวรวุฒิเข้ามาจีบอ้ำ
ขนาดย่องไปดูหนังกลางคืนที่อาทิตย์ที่แล้วเราเล่ากันไป
ล่าสุดก็มีกระแสข่าวถึงผู้จัดการคนสนิทอย่างเอสุภาชัย

อ้ำกับแอมเนี่ย ถ้า เขา ไม่พูดว่าเลิกก็แปลว่าไม่เลิก อาจเป็นแค่งอนกันรอวันกลับมาคืนดีแถม ไอ จี ของหนุ่มแอมเนี่ยแม้จะยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆก็ ก็ตามแต่ไม่ก็ยังไม่ unfollow ของอ้ำนะ ก็ก็ยัง โอ้ยจาก ญี่ปุ่นมา ดู โอเค
ตามอ้ำอยู่ อะไรรู้ห่างกันไป ก็โอเค เห็นเป็นไร
เราก็ไม่รู้ก็งานนี้ติ่งอ้ำแอมก็คงจะลุ้นเพราะเอ
มา อะไรอาการชัยเบะปากสายหน้า ไม่ได้เบะปากผมบอกว่ามันมัน
จะเป็นไปได้เหรอมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามัน
ก็นานแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะที่เรา

ข่าวคุณแอมคุณอ้ำมาเป็นเดือนแล้วนะถูกไหมฮะ
อะไรนะชื่อคุณอะไรนะคนใหม่เนี่ยคุณคนใหม่
ชื่ออะไรคุณคุณแองจี้คุณหมายชื่ออะไรนะ คุณฟลุ๊กใช่ไหม ไฮโซฟลุ๊กเนอะ อ่าไฮ ฟลุ๊กไฮโซฟลุ๊ก อ้าวไปที่คุณนายม้า นี่อันนี้ดีกว่า
จะยังไงเนี่ยจ๊ะจ๋าปัดจิ๊บวสุ

เห็นคู่นี้หวานแหววไปวัดกันอยู่ตลอดเวลา
ก็เลยไปถามเลยบอกว่าไปหาเรื่องแต่งงานหรืออย่างไร

ล่าสุดเจอสาวจ้าจ๋านะถามเลยทีเดียวนะฮะ

เรื่องของการแต่งงานตนขอเวลาดูให้มากกว่านี้ก่อน
เพราะว่าขอเวลาศึกษาให้มากกว่านี้
หรือถ้ามีโอกาสถึงจุดนั้นจริงตนก็จะต้องบอกแน่นอน
เพราะว่าจริงแล้วเรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องที่จริงจัง
ซึ่งวันนี้ตนก็ดีใจที่ยังไม่ได้พูด
หรือว่าเรื่องนี้ว่าการแต่งงานจะมีความรู้สึกยังไง
คือเอาอย่างนี้นางเนี่ยบอกอย่างนี้เลยนะคะ
ว่าถ้าวันนี้มีคำว่าเราแต่งงานกันไหม

เพราะตอนนี้ยังเรียนรู้กันได้ไม่นานเลย

เดี๋ยวขอพูดคำหนึ่งนะว่าสุเขาก็ไปอายุเยอะแล้วนะ
แล้วที่สำคัญโคตรรวย
รวยไม่รวยนี่ไม่รู้ถ้ารักกันนะก็โอเค

บ้านใหญ่มากนะด้านข้างเป็นคอนโด
ส่วนคอนโดที่มาสร้างเนี่ยนะแกไม่ได้ขายที่ให้นะแกบอก
อยากลงทุนใช่ไหมเอาคนมาสร้างคอนโดแต่ขายได้แล้วเอาเงินมาแบ่งคุณ แล้วขายหมดเลยอะ

ส่วนเรื่องมีใครเอาดวงไปดูเรื่องของการแต่งงานปีหน้า

แล้วก็สาวจ้าจ๋ายังปิดท้ายว่า
เมื่อถึงเวลาเจ้าตัวจะบอกเอง
อาจมีปีหน้า ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า
พรุ่งนี้หรืออาจจะไม่มีเลย

มีคนไปแซวมันเยอะเหมือนกันจ้าจ๋าเอ้ย แต่แต่จ้าจ๋ามันก็แจ่นแจ้

กี่ปีกี่ปีก็ไม่แก่ คุณบุ๊กกลับมาอีกรอบแล้วฮะเช้า ไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่
ข่าวชัดโซเชียล อ้าวคุณ คุณบุ๊ค คุณบุ๊ค สวัสดีครับ บุ๊กเธอไม่กลับไปนอนเหรอ

ยังไม่ได้ยิน ยังไม่ได้ยินเสียงเรา ยังไม่ได้ยินเสียงเราอยู่นะฮะ

ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ที่ผ่านมามีคนประเมินถึงนายกรัฐมนตรี

เธอต้องนอนบ้างนะเธอไม่หลับไม่นอนเลยนะเดี๋ยว
ฉันยังจะกลับไปนอนสักสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ไปต่อกับเช้าข่าวชัดโซเชียลคุณบุ๊คคุณมิ้นพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ ครับ เราโยนต่อให้คุณเลยนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราลากันไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ตอนเย็น
สวัสดีค่ะ รายการเดินหน้าประเทศไทยไปก่อนครับสวัสดีฮะ ซาวค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป